จากเหตุการณ์ที่สามารถจับกลุ่มการลักลอบขนอาวุธสงคราม
จากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาอย่างไทย
เพื่อกระจายส่งไปยังชายแดนไทยพม่า
แต่จากข้อมูลอื่นก็ทำให้เชื่อได้ว่า
ทำกันเป็นขบวนการโดยมีคนมีสีเข้าไปเกี่ยวข้อง
เพื่อปูทางการขนถ่ายสินค้า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อาวุธสงครามทั้งหมดที่ยึดได้จากรถกระบะอีซูซุ

ที่พันจ่าอากาศเอกภคิน สังกัดทหารอากาศ

ขับมาประสบอุบัติเหตุตกข้างถนน
บริเวณถนนสุขุมวิทช่วงครัวเขาบรรทัศน์
บ้านคลองสน ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมือง จังหวัดตราด
ทำให้สังคมหันมาสนใจกับขบวนการ
ลักลอบค้าอาวุธข้ามแดนกันอีกครั้ง
เพราะเชื่อว่าพฤติกรรมลักษณะนี้
ผู้ต้องหาไม่สามารถทำเพียงคนเดียวได้
หากไม่มีเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือ
จากข้อมูลของตำรวจในหลายพื้นที่ชี้ชัดตรงกันว่า
อาวุธสงครามส่วนใหญ่ที่กระจายอยู่ในประเทศไทยนั้น
ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศกัมพูชา
ซึ่งอาวุธหลักๆที่ถูกนำเข้ามามีอยู่สองชนิด
ว่ากันว่าหลังจากมีการเซ็นสนธิสัญญายุติสงครามของเขมรสามฝ่าย

และเลิกรบกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ขบวนการค้าอาวุธสงครามบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ก็ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว
โดยทหารกัมพูชาจะลักลอบนำอาวุธสงครามที่ใช้ในกองทัพ
มาขายตามแนวตะเข็บชายแดน
นอกจากนั้นก็มีการซื้อขายตามแนวชายแดนไทยพม่า
โดยชนกลุ่มน้อยที่อยู่บริเวณชายขอบ
แม้ในคดีนี้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยจะระบุว่า
ไม่เคยพบชื่อของพันจ่าอากาศเอกภคิน
เดินทางเข้าออกระหว่างไทยและกัมพูชามาก่อน
แต่ก็มีข้อมูลว่านายจักรพงศ์ซึ่งร่วมอยู่ในขบวนการ
เดินทางเข้าออกมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง
ขณะที่นายพิสิทธิ์ชาวกัมพูชา
ผ่านเข้าออกจนแทบเป็นเรื่องปกติถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง
ซึ่งอาวุธสงครามอานุภาพร้ายแรงเหล่านั้น
เชื่อว่าถูกนำเข้ามาโดยพ่อค้าคนกลาง
ที่มีสายสัมพันธ์อันดีกับทางฝั่งกัมพูชา
และกลุ่มที่เป็นผู้ค้ารายใหญ่ที่สุด

ซึ่งมีบารมีพอที่จะปูทางในการขนถ่ายและกระจายสินค้า
ซึ่งค่อนข้างเป็นอาวุธที่หลากหลาย
ทำให้ฝ่ายข่าวด้านความมั่นคงเชื่อว่าเป็นการรับมากระจายต่อไปให้ลูกค้าหลายกลุ่มในพม่า
ทั้งว้าแดงและมูเซอร์ ที่มีความต้องการอาวุธสงครามเหล่านี้มากที่สุดในขณะนี้